อีกหนึ่งที่ที่อยากจะพาไปนะคะไปทำบุญกันหน่อยไปทอดผ้าป่า
ปกติเวลาเราจะไปทอดผ้าป่าเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวใช่ไหม
ใช่ ไปกันตั้งแต่เช้าไปกลางวัน แต่ว่าดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปทอดผ้าป่ากลางคืน ครับ
และที่สำคัญนะไม่ได้ทอดผ้าป่าธรรมดาเป็นการทอดผ้าป่ามหาวิบาก
เป็นยังไงอะไปดูกันหน่อยค่ะ ไม่ต้องนอนนิดนะคุณนะ

ต้องนอนในนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงมีมุ้งมีอะไรแบบนี้นะคะ
เพราะว่านี่คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นหุ่นที่ทำให้เหมือนคนอะ
แล้วก็นอนอยู่ในมุ้งเป็นหนึ่งในพิธีกรรมการทอดผ้าป่ามหาวิบาก
เป็นประเพณีโบราณของชาวบ้านที่จะโปะนะคะตำบลเมืองปักอำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
เขาทำขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับญาติผู้ล่วงลับนะคะ
โดยก่อนที่จะมีการแห่ผ้าป่าเนี่ยก็จะมีการทำศพจำลอง
โดยใช้นี่มะพร้าวค่ะแกะให้เป็นรูปหน้าคล้ายกับคน
เปลือกมะพร้าวมาฉีกฝอยให้เหมือนเส้นผมติดตาติดหูคือให้ลักษณะเนี่ยแบบนี้ค่ะ
คล้ายกับรูปหน้าของคนนั่นเอง นะคะแล้วก็ระบายสีให้คล้ายกับศพเออเหมือนอยู่นะ
แล้วลำตัวเนี่ยก็จะนำทางมะพร้าวหรือว่าใบมะพร้าวมาผูกมามัดให้เป็นคนเป็นแขนเป็นขา
แบบนี้ไม่เคยเห็นเลยนะ จำลองขึ้นมานะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะไปทำพิธีแห่พระป่ามหาวิบากในช่วงกลางคืนกัน
ก็จะมีการทำเตียงที่มีเสาทั้งหมดสี่เสาเพื่อกางมุ้งแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
โดยเตียงนี้นะคะจะมีคานเพื่อให้คนเนี่ยหามขณะแห่ไปเหมือนกับการหามศพไปไว้ที่วัดสมัยก่อนเลยค่ะ
สำหรับรูปร่างคนที่เตรียมเอาไว้เนี่ยก็จะนำไปนอนไว้บนเตียงด้วยนะคะ
พร้อมกับมีการนำเครื่องใช้ต่างๆอย่างเช่นถ้วยชามผ้าปูที่นอนปอกหมอนอะไรต่างๆเสื่ออย่างเงี้ยค่ะ
มาไว้ในมุ้งด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็จะมีการติดป้ายชื่อของผู้เสียชีวิตเอาไว้ที่ตัวหุ่น
ลูกหลานที่ต้องการจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เนี่ยก็จะได้รู้ว่าจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับใครบ้างญาติผู้ล่วงลับไป
จากนั้นตั้งขบวนแห่เลยค่ะแห่ไปที่วัดแล้วก็แห่รอบอุโบสถทั้งหมดสามรอบ

พระสงฆ์ก็จะทำพิธีสวดบังสุกุลตามพิธีนะคะจากนั้นต่อลูกหลานค่ะก็จะเผากระดาษที่เขียนชื่อของผู้ล่วงลับติดไว้เนี่ย
เพื่อเป็นการส่งบุญให้กับบรรพบุรุษที่เสียชีวิตไปแล้วส่วนข้าวของเครื่องใช้ทั้งหมดก็จะมอบให้กับทางวัดนะคะ
ถือว่าเป็นการทำบุญให้กับผู้ล่วงลับด้วยซึ่งในโบราณเนี่ยนะคะการเดินหามผ่านเส้นทางที่มันครุขระเป็นหลุมเป็นบ่อ
ถนนที่มันไม่ได้เรียบไม่ได้ราดยางเหมือนในปัจจุบันเนี่ยเพราะว่ามันจะมีรอยเกวียนอะไรต่างๆในเวลาค่ำมืดเนี่ยมัน
เป็นประเพณีโบราณที่นำกลับมาอนุรักษ์กันอีกครั้งเพื่อที่จะให้คนรุ่นหลังสืบสานศิลปะวัฒนธรรมซึ่งเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นแบบ
รากเง่าของคนในสมัยก่อนเนี่ยนะคะ ให้คงอยู่สืบไป ครับ
แล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของหมู่บ้านที่ได้ชื่อว่า
เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวนวัดวิถีเชิงวัฒนธรรมของอำเภอปักธงชัยอีกด้วยนะคะ

เป็นประเพณีชาวอีสานนะที่โคราช
เป็นการแบบว่ารื้อฟื้นประเพณีโบราณขึ้นมาเพื่ออนุรักษ์เอาไว้
เพราะว่าเด็กเยาวชนรุ่นหลังเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นว่าในสมัยโบราณเขามีการทำแบบนี้
แล้วก็มันวิบากยังไงตรงที่ทางเดินเนี่ยค่ะ
มันมีรอยเกวียนมันมืดมันต้องคลุขระกว่าจะไปถึงวัด
แต่ปัจจุบันนี้มันก็ไม่ได้ลำบากไม่ได้วิบากขนาดนั้นแล้ว
เพราะว่าถนนมันก็ใช่เรียบแล้วอะไรอย่างนี้
แต่ก็สืบสารอนุรักษ์ประเพณีของชุมชนเอาไว้นั่นเองค่ะ